กลับมาไทยรัฐทันข่าวค่ะคุณผู้ชมคะอยู่กับคิงแล้วก็ขวัญเหมือนเดิมนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของพิทบูที่ติดเอาไว้เมื่อสักครู่
บ้านหลังนี้คุณรู้ไหมมีพิทบูเจ็ดตัว ครับ โอ้โหเลี้ยงเยอะมากนะ
เขาบอกเขาชื่นชอบ แล้วกลายเป็นว่ามันไปเกิดเหตุสลดจนได้เพราะมีพิษบู อ๋อ
มีอยู่สองตัวสภาพมันอะ คือปากมันอะเต็มไปด้วยคราบเลือดครับ
เพราะไปกัดคุณพ่อของเขาที่อยู่ในบ้านซึ่งจริงๆสูงอายุแล้วด้วยนะคะ
คือเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดค่ะอยู่ที่จุดโพกลางเขารับแจ้ง
ว่ามีหมาไปกัดเจ้าของบ้านได้รับบาดเจ็บสาหัส
อยู่ที่ไหนในชุมชนประกอบพัฒนาที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
ที่เกิดเหตุไปเจอกับชายสูงอายุคนหนึ่งมีบาดแผลถูกกัดที่ ตามแขนตามลำตัวเป็นบาดแผลฉกรรจ์
โดยเฉพาะบริเวณต้นขาทั้งสองข้างและแขนขวา คือมันมีบาดแผลที่ฉีกขาดถึงขั้นตัดเส้นเลือดใหญ่
สภาพเขานอนหงายหมดสติแล้วจมกองเลือดนะคะอยู่ด้านหน้าบ้านนั่นแหละ
ทราบชื่อผู้บาดเจ็บณเวลาตอนนั้นคือนายบุญเสริมม่วงเอี่ยมอายุหกสิบเจ็ดปีแล้ว
โดยสุนัขพันธ์พิษบูที่อยู่ในบ้านมีด้วยกันหลายตัว ตัวใหญ่ๆเลยเนี่ยมีสี่ตัว
ตอนเกิดเหตุลูกชายเจ้าของบ้านจับเอาพิษบูสองตัวไปขังไว้
ซึ่งสองตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ก่อเหตุเพราะมีคราบเลือดติดอยู่เต็มปากมันเลย
พอเอาไปขังมันก็เห่าส่งเสียงดังไปทั่วค่ะ
เจ้าหน้าที่ไปทำการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะคะเพราะตอนนั้นมีชีพจรต่ำมาก
พยายามปั๊มหัวใจอยู่ยี่สิบนาทีแต่สุดท้ายเขาเสียชีวิตค่ะ
ตัวลูกชายคนเสียชีวิตเล่าแบบนี้บอกว่าพี่ชายผมมาอีกคนนึงเลี้ยงพิทบูเอาไว้เจ็ดตัวเพราะพี่ชอบมาก
เอาจริงที่ผ่านมาไม่เคยมีใครถูกหมากัด
คิดเอาไว้แบบนี้ว่าตอนที่เกิดเหตุหมามันอาจจะกัดกันแล้วพ่อคงพยายามเข้าไปห้าม
ทำให้มีพิษบูตัวเมียตัวหนึ่งมันเพิ่งจะคลอดลูกได้เพียงแค่สองเดือน
เกิดอาการโมโหเลยแว้งมากัดพ่อจนเสียชีวิต
ก็ไม่เข้าเหมือนกันนานทีจะเข้าทีนึง

โตกันมาขนาดนี้แล้วเรารู้แล้วว่ามันต้องมีแบบ

เรื่องแบบการเกิดแก่เจ็บตายนะพี่
คุณรู้ไหมเนี่ยตอนนี้ลูกชายบอกเครียดแล้วนะ

แล้วไม่อยากจะเลี้ยงแล้วเขาบอก
คืออยากจะประกาศหาคนน่ะที่รับเลี้ยงแทนได้ให้รับไปหน่อยค่ะ